ทำให้ร้านค้าหรือว่าผู้ประกอบการต่างๆ
ก็จับกระแสความนิยมนั้น
มาพัฒนาในเรื่องของ การประกอบการของธุรกิจท่านเองนะครับ
ก็มีหลากหลายวิธีหลากหลายเวอร์ชันในการพัฒนาด้วย
แล้วก็โดนใจกลุ่มลูกค้าของเขานะครับ
ติดตามได้จากคุณจิรภาสุริสุขครับ
เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการในประเทศไทย
บรรดาร้านค้าร้านอาหาร
รวมถึงภาคธุรกิจบริการต่าง
ต่างพากันผุดโปรโมชั่นเกาะกระแสเกมนี้
พร้อมรับส่วนลดหรือบริการนำเที่ยว
บางรายดึงดูดด้วยการซื้อไอเทม
ที่เรียกว่ารัวมัวดุล

หรือจุดสำหรับแจกไอเทมต่างๆ

เจอแล้วค่ะ จุดที่ใช้ไอเทมนี้อยู่นะคะ
สังเกตได้ว่าจะมีการปล่อยสัญลักษณ์เป็นรูป
กีบดอกซากุระโปรยปลายลงมาแบบนี้ค่ะ

มากกว่าจุดอื่นๆที่ไม่ได้ใช้ไอเทมนี้ค่ะ
ทำให้บรรดาร้านค้าต่างๆค่ะ
ใช้ไอเทมนี้หวังเป็นช่องทาง
ในการดึงดูดลูกค้าเพิ่มขึ้นได้อีกทางค่ะ
อย่างร้านเจมมี่เบอร์เกอร์ย่านพหลโยธิน
ตั้งอยู่ในบริเวณที่มีจุดโปเกสต็อปอยู่พอดีเลยค่ะ
เจ้าของร้านก็เลยปิ๊งไอเดีย
ซื้อไอเทมลัวโมดุลมาเรียกลูกค้าเข้าร้าน
พร้อมสร้างสีสันความสนุกภายในร้าน
โดยปล่อยตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงห้าทุ่ม
ช่วยดึงดูดลูกค้าใหม่ที่สัญจรไปมาแถวนี้
ให้ตัดสินใจเข้าร้านได้ง่ายมากขึ้นค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งก็คือเราอยากสนุกกับลูกค้าไปด้วย
เพราะว่าคือโปเกมอนมันเป็นเกมในยุคแบบ
อย่างคนอายุสามสิบเราอายุสามสิบเงี้ยก็คือ
เป็นคนที่ได้เห็นมาตั้งแต่ภาคแรกเล่นมาตั้งแต่แรกๆอะไรเงี้ย
มันก็เลยแบบก็เลยอินแล้วก็ลูกค้าเราเนี่ยก็เป็นลูกค้ากลุ่มเดียว
กับที่เป็นแบบ ที่เป็นวัยเดียวกับเราซะเยอะ
เราก็เลยเฮ้ยคิดว่าเอ้ยลูกค้าก็น่าจะเล่นเหมือนกัน
ก็เลยปักเพื่อให้สนุกกับลูกค้าแล้วก็มันเป็นทางสัญจรคนเยอะด้วย
ก็เลยปักแล้วก็คิดว่าน่าจะเรียกลูกค้าได้ด้วย
พอปล่อยเนี่ยลูกค้าเดิมก็ตัดสินใจเข้ามากินเราง่ายขึ้น

ไอเทมนี้ถ้าซื้อแบบปลีกจะอยู่ที่ สามสิบห้า บาท หรือ หนึ่งร้อย โปเกคอย
ซึ่งเป็นสกุลเงินในเกมนี้ สามารถใช้ได้ สามสิบ นาทีต่อหนึ่งอันค่ะ
ส่วนราคาขายแบบเหมา แปด อันนั้นจะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ โปเกคอย
ถ้าผู้เล่นเลือกซื้อโปเกคอยแบบแพงสุดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
ซึ่งจะได้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย โปเกคอย ทำให้ได้รวมโมดูลทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แพ็ค จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด อัน
เฉลี่ยแล้วก็จะตกอันละ ยี่สิบ บาท แปดสิบสาม สตางค์ซึ่งจะถูกกว่าการซื้อทีละอันถึงร้อยละสิบ
ทำให้ร้านค้าที่ลงทุนซื้อไอเทมแบบนี้จะมีส่วนที่ทำกำไรได้ไม่น้อยเลยค่ะ
กูรูด้านไอทีมองว่าถือว่าเป็นปรากฏการณ์ของการทำการตลาดที่คาดว่าจะเกิดขึ้นได้ไม่นานค่ะ
เพราะเป็นการเล่นกับกระแส แต่ผู้ทำธุรกิจก็ไม่ควรพลาดที่จะหยิบฉวยโอกาสนี้ในเดือนแรก
ซึ่งจะนำไปสู่การต่อยอดธุรกิจได้ในอนาคตค่ะ
เพื่อลองที่เขาใหญ่ครับ ลองไปปักที่ร้านของเขา ปรากฏว่าเรียกคนมาได้ไม่หยุดเลยครับ
แต่ว่าเผอิญการเรียกคนเนี่ยไอ้จริงต้องบอกก่อนว่ามันทำได้แค่เรียกคนนะ
เป็นการเรียกคนมาไม่ได้บอกว่ามันจะสามารถแปลงเป็นยอดขายได้
อาการแปลงมายอดขายก็ต้องเป็นศิลปะของแต่ละเจ้าอีกทีหนึ่ง

เพราะว่าเขาใหญ่เนี่ยตรงนั้นมันไม่ค่อยมีร้านอะไร

นอกจากจะมีการใช้ไอเทมนี้ตามร้านอาหารแล้ว
อาจจะมีมิจฉาชีพฉวยโอกาสใช้ไอเทมแบบนี้

จึงมีคำเตือนให้ระมัดระวังในประเด็นนี้ด้วยค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน